มาติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตั้งกรรมการขึ้นมา
ตรวจสอบกรณีที่อดีตผู้สมัครสอสอของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

แต่ว่าไปประกาศเทคะแนนให้กับพักการเมืองอื่นในการเลือกตั้ง
เพื่อจะตรวจสอบว่ามีความผิดหรือไม่
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ลงพื้นที่ขอนแก่นและนครราชศรีมา
ยืนยันว่าไปตรวจราชการไม่ได้ไปหาเสียงในช่วงของการเลือกตั้ง

อยู่ตรงนี้ที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดหมู่หนึ่งของประเทศไทย
อยู่ที่เธอ เธอ เธอ และเธอ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเดินสายลงพื้นที่ภาคอีสาน
อ้อนชาวบ้านถึงกับร้องเพลงด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม
หยุดตรงนี้ที่เธอระหว่างลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมาเมืองย่าโม
พร้อมบอกด้วยว่าลงพื้นที่ตรวจราชการก็เพื่อมารับฟังปัญหาของประชาชนไม่ใช่การหาเสียงหรือสืบทอดอำนาจ
และเมื่อถูกชมว่าหล่อนายกรัฐมนตรีก็ตอบกลับไปว่า
หล่อก็คือหล่อหล่อแต่ทำงานไม่ดีก็แค่นั้น
ส่วนสองพักการเมืองใหญ่ที่ลงพื้นที่หาเสียงอยู่ที่ภาคอีสานจังหวัดนครพนมเช่นกัน
โดยพักพลังประชารัฐนำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจปราศัยภายในมหาวิทยาลัยธาตุพนม
ที่พักเพื่อไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ควงนายผ่านทองแท้ชินวัตร
จัดเวทีปราศัยที่สวนสาธารณะศรีโคตรสมบูรณ์ซึ่งเวทีก็อยู่ตรงข้ามกัน
คุณหญิงสุดารัฐขอให้ผลเอกประยุทธ์ไปเรียนประชาธิปไตยมาใหม่
หลังกล่าวหาว่าพักการเมืองสืบทอดอำนาจ
พร้อมยกประเด็น สองร้อยห้าสิบ สวที่คนมีอำนาจพยายามสืบทอดผ่านเสื้อคลุมประชาธิปไตย
เขียนหลักประชาธิปไตยเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ
บิดเบี้ยวหลักประชาธิปไตยเพื่อให้ตนเองได้เปรียบ
แล้วก็จะเข้ามาใน ในลักษณะที่บอกว่ามีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะคะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดคำนี้แล้วว่า เข้ามาตามหลักประชาธิปไตยและไม่สืบทอดอำนาจ
ก็ช่วยประกาศชัดๆว่าสวสองร้อยห้าสิบคน ไม่ต้องเลือกพลเอกประยุทธ์นะคะ
ให้เลือกตามเสียงประชาชน
นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สั่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
กรณีที่อดีตแก่นำพักไทยรักษาชาติ

เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนที่สนับสนุนพักเลือกพักการเมืองอื่น

ฐานครอบงำชี้นำหรือจูงใจ

นายอิทธิพรก็บอกว่าไม่น่าจะทำได้
เพราะถือเป็นความผิดเช่นเดียวกัน
คงจะมีการขอคะแนนกันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่ากฎหมายห้ามห้ามไว้ชัดนะครับ
กฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมือง

เข้าข่ายที่อาจจะเป็นการกระทำผิดทางกฎหมายนะครับ
แต่ขอพิจารณาเรื่องนี้บนพื้นฐานของความเป็นจริง

หมายถึงว่าต้องถ้าเกิดมีหลักฐานที่อาจเชื่อมได้ว่าเป็นการขอคะแนนก็

ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ
นายจตุรนฉายแสงอดีตแก่นำพักไทยรักษาชาติ
ซึ่งจัดเวทีปราศัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดโต้แย้ง
ประธานกรกตที่เตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ยืนยันทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน
และไม่เห็นว่าจะทำผิดกฎหมายอะไร
เพราะไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปชี้นำใครได้
ส่วนที่ตัวเองไปปลาใสกันอยู่นี้
ถ้าจะสอบสวนก็ขอชี้แจงว่า
ไม่มีชาวต่างชาติมาร่วมปลาใส
อีกทั้งตามพรบเลือกตั้งมาตรา เจ็ดสิบสาม

เพียงแต่ห้ามผู้สมัครสัญญาว่าจะให้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน